ชมค่ะนาทีดี
อะไรก็ฉุดความม่วนของสาวพิมพิมประพาไม่อยู่
เขาได้ยินเสียงรถแห่ผ่านเออลีลาจะเกินต้านขนาดไหน

จอแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
โอ้ อย่างที่เขาว่าคนสวยมันทำอะไรก็สวยค่ะ
อย่างสาวพิมพิมประพาหลังมาเนี้ยบอกเลย
กลายเป็นผู้สาวมักมวลแบบเต็มโต
ไถฟีดไปก็มีแต่คลิปเต้นสะบัดล้อ
พักกองเมื่อไหร่แล้วก็เล่นใหญ่จัดเต็มตลอดตลอด
อย่างคลิปนี้กับลีลารถแห่ผ่านมา
ใครมันจะอดใจไหวล่ะคะ
อ้าวเด้งนำกันโลดจ้า

อยากแฟนเจ้า นั้นเป็นไป ไล่ตา ไอเอิ้นสั่งงานมาทำป่าอย่าลืมไอเด้อ เอาหมุน
งัดทุกกระบวนท่าหน้าฮานมาขนาดนี้

ว่าความม่วนมันห้ามใจกันบ่ได้จริง
ริง เจาะแจ๊ริมจอ